คุณผู้ชมคะต้องบอกว่างานเข้าผู้จัดละครคนสวยพี่แอนทองประสมซะแล้ว
เมื่อจู่ถูกชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าพี่แอนเนี่ยยัดเยียดความจิ้นของณเดชน์กับยายาลงไปในละครมากเกินไปหรือเปล่า
จนทำให้ละครเนี่ยความเข้มข้นของละครมันลดลงไป
งานนี้ผู้จัดคนสวยขอประกาศชัดเลยนะคะว่าวางรูปแบบละครตามเนื้อเรื่องปกติและยังพอใจกับกระแสละครแม้อาจจะไม่เปรี้ยงไม่ปร่างแต่ก็อยู่ในระดับที่พึงพอใจค่ะ
กำลังนึกอยู่ว่าแอนจิ้นตรงไหนบ้างเดี๋ยวก่อนนะ พยายามนึกอยู่ว่ามันมีส่วนไหน
ไม่นะไม่มีนะแอนว่าแอนว่าแอนก็วางปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทำกันมาจนเนี่ยจบเรื่องไปแล้วอะค่ะทีนี้ก็อยู่ที่คนดูแล้ว
ว่าคนดูอาจจะแบบคนอาจจะชอบตรงนี้คนอาจจะแบบรู้สึกกับตรงนั้นมากกว่า
อะไรประมาณอย่างนี้มันก็แล้วแต่ว่าใครแบบไปถูกจริตถูกใจ
คนตรงจุดไหนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อ่านี่ก็เป็นการประกาศชัดของพี่แอนนะคะ
ส่วนเรื่องความหวานกับหวานใจนอกวงการพี่เอธินพันธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม
พร้อมกับย้ำว่าไม่มีอะไรหวือหวาเพราะวันคล้ายวันเกิดฝ่ายชายที่ผ่านมาก็มีการหอบเค้กไปฉลองที่ห้องตัดละคร
ส่วนข่าวดีที่หลายคนลุ้นก็ตอบเหมือนเดิมค่ะให้ทุกคนใจเย็นรอไปก่อนนะคะ
ไม่เลยอยู่ที่ห้องทำงานแบบว่าห้องตัดอะไรอย่างนี้ก็เอาเค้กไป happy birthday เขาเขาก็ช่วยงานแอนเยอะ
ไม่มีเลยเขาเป็นคนไม่เคยอยากได้อะไรไม่เคยต้องการอะไร
ไม่มีเลยค่ะ หมดเวลาสวีทแล้ว ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ลุ้นดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้อัปเดตอีกทีหนึ่งกลัวเบื่อถาม
เออเอาจริงนะนักข่าวของเราเนี่ยว่าลุ้นแล้วดิฉันว่าคุณเอเนี่ยน่าจะลุ้นมากยิ่งกว่านะเพราะว่าคบกันมา
นานแล้วหลายคนก็ลุ้นข่าวดีก่อนหน้านี้มันมีนะมันมีกระแสว่าเออพี่แอนเนี่ยจะสละโสดแต่ก็ยังตอนนี้ยัง สำหรับพี่